อีกหนึ่งคนที่รักแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ต่างกับน้องทั้งสองเลย
ก็คือพี่เอกเอกชัยนักร้องศิลปินแดนใต้ของเรานี่แหละค่ะ
บอกเลยว่ารักแม่พึ่งพุ่มพวงสุดหัวใจเหมือนกัน

จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ เป็นแค่นักร้องบ้านนอกอยู่ทุ่งนางคอยช้ำชอก นาง
ที่ได้ให้คุณผู้ชมฟังไปพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือการนำเอาชื่อเพลงผลงานทั้งหมดของแม่พึ่งพุ่มพวงดวง
จันทร์ค่ะมาเรียงร้อยต่อกันจนเป็นเพลงใหม่เพลงนี้ค่ะ
บอกว่าเพลงคิดถึงพุ่มพวงนี่นะ
ใช้ชื่อเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงเอกของแม่พึ่งเลย
เอามาเรียบเรียงต่อกันทุกเพลง

เพลงนี้ลูกบุญธรรมพี่เอกชัยเป็นคนแต่งให้

รำลึกถึงราชินีลูกทุ่งในดวงใจของคนไทย

บอกเลยว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่

คือพี่เอกนี่นะเรียกแม่พึ่งว่าพี่พึ่ง
พี่พึ่งสนิทกันแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงพี่สาวคนนี้เลย
มาสามสิบปีก็แล้วแต่ยังคงคิดถึงอยู่ค่ะ

ของคนไทยอยู่เสมอมาค่ะ
ให้แฟนคลับของพี่พึ่งคนที่คิดถึงพี่พึ่งได้ฟังเพลงนี้แล้วแบบคิดถึงไปพร้อมๆกับพ่อเอก
เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์บนโลกมนุษย์ มัน พี่พึ่งเสิร์ฟไว้จนอิ่มจนกระทั่งว่า เราไม่สามารถกินอาหารชนิดนี้ แทนพี่พึ่งได้พุ่มพวงดวงจันทร์มันคงสลักอยู่ในหัวใจของทุกคน

และวันนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดบทเพลงนี้
เพราะผมคิดถึงพี่ครับ
เพราะจริงนะพี่เอกคือร้องกลั่นออกมาจากหัวใจ
ที่บอกไปว่าคิดถึงพุ่มพวงนะ

ก็คอยติดตามกันได้เนาะ ถูกต้องค่ะ